สุดท้ายแล้วข่าวนี้นะครับไอ้เฮี่ยมสุดวิปริตที่ไปฆ่าสยองผู้หญิงคนนึง
แล้วก็มีการเอามีดเฉือนอวัยวะเพศออกไปสุดท้ายก็ตามจับกลุ่มได้แล้ว
สารภาพว่าตามจีบผู้ตายมานานแต่ผู้ตายไม่ยอมรับรักล่าสุดเมาแล้วไปขอเขามีอะไรด้วย
เขาไม่ยอมก็เลยลงมือฆ่าจนเขาตาย โอ้โห นะครับสุดท้ายแล้วจับได้สารภาพเป็นที่เรียบร้อย
บุคคลคนนี้ก็เป็นบุคคลที่จริงแล้วลูกชายของผู้ตายสงสัยมากที่สุด
เมื่อคืนตอนสองทุ่มตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดสุรินคุมตัวนายแร็ดนะฮะผู้ก่อเหตุนี่แหละครับ
ซึ่งเป็นคนที่ลูกชายผู้ตายสงสัยนำตัวมานะฮะเพราะว่าล่าสุดแล้วก็มีการ
สอบปากคำแล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาทำก็เลยนำตัวเขามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทำไมถึงโหดเยี่ยมขนาดนั้นทำได้ลงคอได้อย่างไร
แต่ว่าตำรวจเขาต้องกั้นพื้นที่เอาไว้ถึงสามชั้นวันที่ผู้ก่อเหตุจะถูกรุมประชาธรรม
แต่ภาพที่เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมง
โมงเช้าที่ผ่านมาครับพันธุ์ตำรวจเอกรัฐวิทย์อนันดิหลก
นะฮะอนันต์ดิหลกกฤษนะฮะเป็นผู้กำกับสพบัวเชษนะฮะบอกว่า
เริกกล้าอายุสี่สิบห้าปีแอบหลงรักผู้ตายมานาน
คุณผู้ชมนะตามจีบมานานสามปีเขาว่าอย่างนั้นนะ
แต่ผู้ตายไม่เคยสนใจไม่เคยเล่นด้วย
แล้วได้ข่าวล่าสุดไปคบผู้ชายคนอื่นทำให้เขาไม่พอใจ
จนกระทั่งเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาตอนสี่โมงเย็นนะ
ไปดื่มเหล้าขาวที่บ้านจนเมาเมาเสร็จปุ๊บรู้สึกมีอารมณ์ทางเพศ
เดินไปหาผู้ตายหวังจะขอมีอะไรด้วยพอไปถึงเห็นเขานั่งอยู่ในบ้านคนเดียว
ขอมีอะไรกับเขาแต่เขาปฏิเสธไงนะฮะก็เลยพยายามจะข่มขืน
ผู้ตายก็ขัดขืนไปขัดขืนมาสุดท้ายเขากระชากผู้ตายออกมาลงจากเตียง
มีการต่อสู้กันบีบผู้ตายบีบคอผู้ตายจนเขาสลบแน่นิ่งไป
แล้วก็พยายามจะข่มขืนระหว่างนั้นเนี่ยผู้ตายหมดสติไปก่อนแล้วนะครับ
นายคนนี้บอกว่าหมดอารมณ์ทำยังไงดียังไม่รู้ว่าเขาตายนะ
ก็เลยเอาผ้าห่มสีฟ้านะฮะมาห่อเอาไว้มาอำพรางเอาไว้คิดว่าคงไม่น่าฟื้นแล้วล่ะ
คิดว่าเขาตายแล้วล่ะก็เลยอำพางศพแล้วก็ลากไปซ่อนเอาไว้ในห้องเก็บของ
แต่ด้วยความโมโหครับแค้นใจที่ตามจีบมานานไม่รับรักสักที
ก็เลยใช้มีดปลอกผลไม้ตัดอวัยวะเพศของเขา
โยนทิ้งในป่าละเมาะข้างบ้านใกล้บ้านผู้ตายนั่นแหละ
แล้วก็หลบหนีไปเอาฟังเสียงจากปากเขาหน่อยครับ
สุดท้ายก็แน่นอนนะครับเข้าคุกตามระเบียบครับ